วันนี้เปิดศึกชิงล้านคู่ใหม่ครับ
เห็นบอกว่ามีคำพูดที่ลูกพูดแล้วคุณพ่อรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละน้ำทิพย์ชะลมใจ
พอดีผมเหนื่อยมาก ลูกก็เลยทั้งสองคนมาหาพ่อ
พ่อเหนื่อยไหมเหนื่อย ถ้าหนูหาเงินได้หนูจะช่วยพ่อเอง

เองจะช่วยเอาเงินมาซื้ออุปกรณ์ให้พ่อนะ
นะ

ตอนหนูอยู่ปสามนะคะพ่อก็ทราบจากแม่ว่าแม่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าแฟนเขาไปทำอะไรบ้างช่วงที่ผมไม่อยู่
เขาก็ยอมรับว่าเขาไปเล่นการพนันไปกู้มาห้าแสน
หนี้ก็มาทวงที่บ้านหลายคนหลายเจ้ามากแฟนก็เลยหนีไป
เจ้าหนี้แต่ละคนมาบอกว่าเท่าไรเราก็เลยต้องใช้หนี้ไปจนเงินหมด
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมัง
ร้องเพลงดังให้หนวกหูบ้านไกล

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และแฟนๆรายการของเราแน่นอนที่สุดนะครับ

นั่นคือวันหยุดวันอาทิตย์ครับเวลาดีแบบนี้ของครอบครัวหกโมงเย็นนะครับ
พบกับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
บนเวทีแห่งนี้นะครับจะเป็นการประชันความแม่นยำนะครับในเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับคุณผู้ชม
โดยเราจะมีนักสู้สองคนด้วยกันขึ้นมาประชันเพื่อชิงเงินล้านกันบนเวทีของเราแห่งนี้ครับ
ส่วนผู้ที่พลาดพลั้งนะครับก็จะมีเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเราไป
แต่ถ้าดีที่สุดนะครับร้องให้ถูกต้องไปจนถึงยกที่สิบพร้อมกันนะครับถูกต้องทั้งสองคนรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงินสอง
เปิดศึกชิงล้านกันด้วยนักสู้หนึ่งสมัย

น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อย

สุพิชยา นามสกุลทองอร่าม ชื่อเล่นชื่อมิวสิก อายุ สิบสี่ ปี
อยู่ชั้นม สอง อยู่โรงเรียนกองทัพอุปถัมภ์ค่ายนารายศึกษาจังหวัดลพบุรีค่ะ
น้องมิวสิกเด็กหญิงผู้มีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจ
อาศัยอยู่กับคุณพ่อที่จังหวัดลบบุรี

มีพ่อหนูแล้วก็รวมหนูเป็นสองคนค่ะ
พ่อรับราชการทหารค่ะอยู่แผนกซ่อมบำรุงค่ะ
ชีวิตหลังเลิกจากโรงเรียนทุกวันของน้องมิวสิกคือ
การเริ่มต้นในการหารายได้ด้วยการขายลูกโป่งตามงานต่าง
เลิกเรียนมาก็จะไปขายลูกโป่งสวรรค์ค่ะ
ตามงานแต่งงานบวชต่างๆค่ะ
พ่อเป็นคนอัดลมค่ะแล้วก็หนูก็เป็นคนถือไปขายค่ะ
หนูขายลูกโป่งตั้งแต่หกโมงเย็นยันสี่ทุ่มค่ะ

ช่วงนี้มีโรคโควิดเข้ามาก็ขายไม่ค่อยได้ค่ะ
พอขายไม่ได้งานบวชนี้นะคะ ก็ต้องไปขายงานบวชอื่นค่ะ
แบบว่าต้องย้ายไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวคู่แข่งตามมาทันค่ะ
ทำอาชีพนี้ต้องหูตาว่องไวค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันคู่แข่งค่ะ
น้องมิวสิกเขาเป็นคนล่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดีครับ
น้องเขาขยันแล้วก็กล้าแสดงออก
เขาไปช่วยผมขายลูกโป่งแต่อายุประมาณห้าหกขวบครับ
นอกจากอาชีพขายลูกโป่งสวรรค์แล้ว
ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับน้องมิวสิก
ซึ่งรายได้นี้เริ่มมาจากงานอดิเรกที่ตัวเธอสนใจ
แล้วมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่หนูทำเป็นงานอดิเรกกับพ่อ
ก็คือเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดค่ะ
มีห่านหัวสิงเทา หน้ามันย่นเหมือนคนแก่มันย้อยมันเหี่ยวค่ะ
ตามันย่นจนตาจะปิดเลย
ชอบค่ะว่ามันนิ่มดีเวลาไปจับ
นอกจากนี้ก็ยังมีห่านหัวสิงขาวค่ะ
เสน่ห์อยู่ตรงตามันจะเป็นสีฟ้าค่ะ
มันจะมองตาขวางมองหาเรื่อง
นอกจากนี้ก็ยังเลี้ยงห่านโทเลาค่ะ
ห่านโทเรามันจะมีจุกด้วยค่ะแล้วก็ปากเป็นสีส้ม
สาเหตุที่หนูเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดนะคะเป็นงานอดิเรก
ก็คือข้อหนึ่งนำความรู้ไปสอบได้ค่ะ
ก็แบบว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ
ว่าห่านกินอาหารอะไรกินย่าอะไรบ้างค่ะ
ข้อสองนะคะก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
คิดพัฒนาสายพันธุ์ต่อต่อไปค่ะ
ข้อสามนะคะ เวลามีคนสนใจนะคะ
เขาก็มาแบ่งไปได้ค่ะเขาก็ให้ค่าขนมหนูมาค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้ค่าขนมเพิ่มขึ้นค่ะ
ในอดีตครอบครัวของน้องมิวสิก
เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข
จนกระทั่งวันหนึ่ง
คุณพ่อของน้องมิวสิกได้รู้ความจริงบางอย่าง
และจากนั้นไม่นานครอบครัวของเธอก็ต้องล่มสลายลง
ตอนแรกนะคะ ครอบครัวของหนูก็มีอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะ
มีพี่สาวหนูมีพ่อมีแม่แล้วก็รวมมีหนูด้วยค่ะเป็นสี่คน

พ่อก็ทราบจากแม่ว่าแม่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ
เป็นหนี้ที่ปิดบังไว้นานตั้งแต่หนูเล็กค่ะ

ไม่เคยรู้ว่าแฟนเขาไปทำอะไรบ้างช่วงที่ผมไม่อยู่
วันหนึ่งแฟนเขาก็บอกว่า เขาเป็นหนี้นอกระบบ
เขาก็ยอมรับว่าเขาไปเล่นการพนันไปกู้มาห้าแสน
ก็เอาเงินมาใช้หนี้ได้บางส่วน
หนี้ก็มาทวงที่บ้านหลายคนหลายเจ้ามาก

เจ้าหนี้แต่ละคนมาบอกว่าเท่าไรเราก็เลยต้องใช้หนี้ไปจนเงินหมด
อารสิทธิ์ปฏิเสธในร้าน
กำลังใจจากเด็กหญิงตัวน้อยซึ่งเป็นลูกสาวสุดที่รัก
ทำให้คุณพ่อกลับมาเข้มแข็งและพร้อมสู้ชีวิตอีกครั้ง
พ่อไม่ต้องห่วงเนื้อใช้หนี้แทนพ่อเอง
โอเคห้ามหนีพ่อไปไหนนะ

มาเอาใจช่วยน้องมิวสิกเด็กหญิงผู้เป็นแรงใจ
แล้วทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อมีรอยยิ้ม
ให้เธอร้องได้ครบสิบเพลง
เพื่อนำเงินล้านกลับบ้านไปให้ได้นะครับ

น้องมิวสิกดูจากภาพชีวิตแล้วโอ้โห
มีกิจการของตัวเองที่ทำกับคุณพ่อคือขายลูกโป่ง
แล้วก็ยังมีที่เห็นมีเลี้ยงอะไรบ้างฮะ

น้องมีห่านกับเป็ดอะไรพวกนี้อยู่ในอานัททั้งหมดกี่ตัวลูก
ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้ค่ะ

เจ้าซานต้าห่านหัวสิงสี
หัวสิงที่มิวสิกบอกว่าชอบมากที่สุดเลย

ขอเชิญคุณห่านซานต้าค่ะมา

ปกติสายพันธุ์นี้เขาจะตัวใหญ่อย่างนี้เหรอ?

หรือว่าเราพัฒนาแล้วเลี้ยงให้มันตัวใหญ่แล้ว

คุณพ่อค่ะนิสัยเขาเป็นยังไงคะคุณหานเนี่ยค่ะ
คือถ้าถ้ามีตัวผู้หลายตัวเขาจะดุครับ

เขาคือตัวผู้ อย่างที่คุณพ่อทำอยู่นี่ทำอะไรกับเขาคะคุณพ่อ ใช่ครับ อ๋อให้เขา

เขาก็เคลิ้มเลยเขาก็ชอบ

ซานต้าอ่าสวยเลยเออ นี่สวยสวย
นี่ขอเสียงปรบมือกับซันต้าด้วย
ใครที่สนใจด้านนี้ก็สามารถซื้อได้ที่มิวสิกเนาะ
ค่ะ มีค่ะ มีเบอร์โทรไหมลูก

โทรหาได้นะคะคุณพ่อพิษนะคะ
ถ้าใครอยากจะเลี้ยงว่าต้องมีพื้นที่ต้องมีอะไรอะไรยังไง
นี่คือเรื่องส่วนแรกของมิวสิกนะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ร้องเพลงก่อนดีกว่านะคะ
ก็ต้องมาเริ่มกันที่เรื่องของเงินทุนกันก่อนนะครับ
มารายการของเราต้องการเงินทุนเท่าไหร่

ค่ะที่มารายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
หนูก็อยากนำเงินไปใช้หนี้ให้พ่อค่ะ

ส่วนที่เหลือก็จะนำเป็นทุนการศึกษาค่ะ

ยกที่หนึ่งนี้ก็เงินทุนสะสมหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของน้องมิวสิก

โอเค

แสดงความสบายใจสูงแน่นอน
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ ให้เคอรี่มาส่งได้บอค่ะ
ของ พี่เบลนิพาดา

สบายค่ะเคยร้องที่โรงเรียนค่ะ

ได้เพลงที่คุ้นเคยดีในยกที่หนึ่ง
ตัวช่วยนะครับในยกที่หนึ่งนี้นะครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบ

ยิ่งลูกศรปักล่องกลางใจเสียจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สิซื้อไสน้อ ยี่ห้ออิหยัง
เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกา
บ่วันมาแลกเฟซเลยกัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่
ไอคุณหนูมักเผินที่รักได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนหล่อ
คนนี้หนูขอ คนนี้หนู มัก

ลงกลางใจเสียจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สิซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาสั่งเอาหาย
ผู้สาวหลายหนูกะมาวันมาแลกเสลายกัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่อายคนนี้หนูมักเอิ้นที่รัก
ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนหล่อ

พอ คนมีหนู

อยากได้อยากได้
แม่ สนุกนะฮะ
มีจุดแวบนึงแบบคำแบบเอ๊ะอะไหมลูก

เพลงนี้ก็ของคุณเบลนิพาดานะครับ

รอบนี้เรียบร้อยมิวสิกทำหน้าที่ของมิวสิกแล้ว

น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อย
ผู้มาสู้เพื่อเครื่องมือทำกินของพ่อ
น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อยจอมขยัน
เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
พ่อทำอาชีพก่อสร้างค่ะที่วัดค่ะ
แล้วก็ซ่อมแซมบ้านค่ะ
สงสารที่พ่อไม่ค่อยมีงานค่ะ
พ่อก็จะแบบเครียดๆแล้วก็บ่นว่าไม่มีงานแล้ว
สาเหตุของการที่น้องเพลง
ตั้งใจจะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ

เพราะเธอทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณพ่อที่เธอรัก
ต้องมีน้ำตาจากการผิดหวังเรื่องของการงาน
ในครอบครัวหนูสงสารพ่อค่ะ

แล้วพ่อก็ไม่มีอุปกรณ์การช่างค่ะ
ตอนนั้นพ่อโดนโกงค่ะ
แล้วพ่อก็ไม่มีตังค์ค่ะ
ก็เลยต้องขายอุปกรณ์การช่างค่ะ
พ่อก็เลยมาของานที่วัดค่ะ

ขายเครื่องมือขายอุปกรณ์เครื่องมือ
เครื่องมือที่เราใช้อยู่ทุกวันที่ทำมาหากินเนี่ย
ขายช่วงนั้นก็ได้ประมาณ เจ็ดแปดพันเองครับ
เพื่อที่เอาตัวนี้ไปจ่ายค่าแรงลูกน้อง
ส่วนตัวเราก็เหลือเงินอยู่ประมาณพันกว่าบาท

พอหนูได้ตังค์หนูก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ
แล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ

ขั้นวิกฤตแล้วเราถึงต้องขายเครื่องมือ
ช่วงล็อกที่ทำงานโรงแรมครับ

ก็เบิกได้แค่แสนกว่าๆเอง มันเป็นงานกลางคืน เพราะว่าหนึ่งแรง
ต้องเป็นสองแรงคือค่าแรงลูกน้องจากห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน ต่อคืน
แต่สุดท้ายเจ้านายก็ไม่ได้แล้วเจ้านายก็ไม่ใจผมผมก็ ไม่มีให้ใจลูกน้อง

ทั้งครอบครัวทั้งลูกน้องมันจะไปกันหมด

แต่ความเป็นสุภาพบุรุษของคุณพ่อ
คุณพ่อรับผิดชอบในลูกน้องเต็มที่
ชอบในครอบครัวเต็มที่ครับเห็นบอกว่ามีคำพูดที่ลูกพูดแล้วคุณ
พ่อรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละน้ำทิพย์ชโลมใจ ลูกพูดอะไรกับคุณพ่อคะ ครับ ก็มีวันหนึ่งที่ผมไปเป็นไปช่วยพันลงครับพอดีผมเหนื่อยมาก ลูกก็เลยทั้งสองคนมาหาพ่อพ่อเหนื่อยไหมเหนื่อย ถ้าหนูทำทำทำเงินได้นะหาเงินได้ผมจะช่วยพ่อเอง อะไรอย่างเงี้ยครับมานั่งคุยกันสามพ่อลูก ก็กอดคอกันร้องไห้นะ

รู้ไหมว่าเพลงเป็นพลังขับเคลื่อนพลังของคุณพ่อ

เองจะช่วยเอาเงินมาซื้ออุปกรณ์ให้พ่อนะ

ต้องการเงินไปซื้ออุปกรณ์ให้คุณพ่อ
วันนี้จะต้องร้องเพลงในยกที่หนึ่ง

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อินโทรยกที่หนึ่ง ของน้องเพลงมาเลยครับ
รับรับมา

อะไรคะเนี่ยน้องเพลงอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ

เห็นส่งสายตาไปหาใครเมื่อสักครู่นี้คุณแม่เหรอ?
งั้นก็พร้อมเลยถูกไหมคะ นะ ค่ะ

เผื่อไม่มั่นใจเรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้าย

ตลอดทั้งการชิงล้านของเพลงและพี่มิวสิกนะครับ

น้องเพลงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ

ใช้ตีกะละมังงาสาม
ช่าดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล
คืนนี้เขามีงานแต่งกัน
เจ้าสาวคนนั้นน่ะเพื่อนฉันใช่ใคร

ช่างมันเถิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา
เสียงแห่แต่วงแท่งมงกองยาวผ่านหน้าบ้านเรา
เลยอดมองไม่ได้
เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา
เสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร
เอ้ยช่างมันเถิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา

ใช้ตีกะละมังงานร้องเพลง
ดังๆให้หนวกหูบ้านไกล
เขาร้องสุขสรรค์วันวิวา
ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ
ยช่างมันเถิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
ยช่างมันเถิด
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
ร้องไปแล้วมั่นใจแค่ไหนคะน้องเพลง

กระจายเต็มเวทีพื้นที่ไปหมดเลย

เชิญครับน้องมิวสิกนะครับ
การร้องชิงล้านในยกที่หนึ่งของเด็กสาวทั้งสอง
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย
น้องมิวสิกผู้ท้าชิงที่ประเดิมเวทีเป็นครั้งแรกนั้น
กลับมีบาดแผลให้กังวลอยู่บ้าง
จะผ่านยกนี้ไปได้หรือไม่
มาฟังผลการตัดสินกันในช่วงหน้าครับ

ร้องได้ให้ล้าน เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สิซื้อใส่นอ

ใช้ตีกะละมังงาสาม
ช่าดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องมิวสิกและน้องเพลง
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

หนูก็อยากนำเงินไปใช้หนี้ให้พ่อค่ะ

ส่วนที่เหลือก็จะนำเป็นทุนการศึกษาค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องมิวสิกและน้องเพลง

และผู้ที่ร้องได้นะครับได้อยู่ต่อ
ชิงล้านกับนักสู้คนต่อไป

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน

อย่างที่เราคาดคณีกันไว้เลยค่ะ

เพราะว่าวันนี้มิวสิกมา

พ่อ อยากมาแบ่งเบาภาระหนี้สิน ใช่ค่ะ ที่คุณพ่อ

อยากพูดกับคุณพ่อไหม ก็อยาก

เลี้ยงห่านแล้วก็ช่วยขายโป่งแล้วก็ช่วย
ฒนาสายพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ คุณพ่อ
มีอะไรอยากบอกลูกสาวคะ
เต็มที่เลยลูก หนูทำเต็ม
ที่แล้ว
ลูกสาวขนาดไหนคะคุณพ่อบอกให้ลูกสาวฟังหน่อย รักมากรักมากทั้ง
สองคนเลยครับ ที่อยู่มานี้ก็เพราะลูกครับ ครับ มีความ
สุขไหมคะอยู่กับลูกคุณพ่อ มีความสุขครับ ลูกไม่เคยทำให้พ่อเสียใจครับประมาณนั้น
มิวสิกไม่มีอะไรที่มีมูลค่าไปมากกว่าความสุขที่เราจะมอบให้คุณพ่อ

คุณพ่อเขาก็มองมิวสิกด้วยความรัก
มีกันและกันแบบนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ในส่วนอื่นเราพลาดจากเวทีตรงนี้
แต่เราก็ไปหาจากที่อื่นได้นะคะ
ใครอยากมีอยากเลี้ยงห่านพันธุ์สวย

ติดต่อได้ที่หมายเลข

ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำได้

โทรได้ที่เบอร์เดียวกันนะคะ
ลบบุรีเห็นน้องมิวสิกถือลูกโป่งไป

และวันนี้นะครับน้องมิวสิกก็รับเงินทุนปลอบใจ
จากทางรายการร้องได้ให้ล้านไปนะครับ
วันนี้รับไป ห้าพัน บาทครับ
ส่วนน้องเพลงมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาท
และเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเป็นการชิงเงินทุนสะสมมาได้นะครับ

วันนี้น้องเพลงก็รับไปเลย
เป็นเงินทุนสะสมส่วนตัวของน้องเพลงเองเลย

คุณพ่อพิษนะครับหรือว่าจ่าพิษด้วยนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ต่อไปนะครับ

เมื่อน้องมิวสิกต้องจบเส้นทางชิงล้าน
เพียงแค่ยกที่หนึ่งนี้เท่านั้น
แต่ก็ยังได้ทุนไปแบ่งเบาภาระของครอบครัวจำนวน ห้าพัน บาท
ทางรายการขออวยพรให้เด็กสาวคนนี้สู้ต่อไปอย่างเข้มแข็ง
โดยใช้ความกระตันอยู่และความรักที่มีต่อคุณพ่อเป็นแรงผลักดันครับ

ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินยายพิมพ์คุณยายทวดที่มีชีวิตเพื่อเหลน
สวัสดีจ้า ยายชื่อ ยายพิมรดา นามสกุลเดือนกลาง ชื่อเล่นว่ายายพิมพ์
นักสู้ของเราในวันนี้เธอเป็นคุณยายทวดที่มีหลานสาววัยกำลังซุกซนที่ต้องดูแลถึงสองคน
ยายพิมพ์พักอาศัยอยู่ที่แฟลตดินแดงจ้าอยู่กับเหลนสองคนค่ะ เป็นทวดแล้วแก่แล้วจ้ะ
เหลนคนที่หนึ่งชื่อว่าน้องไม้ค่ะอายุห้าขวบน้องไม้จะเป็นเด็กขี้เล่น
ชอบซักถามจู้จี้จุกจิกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนเหลนคนที่สองชื่อว่าน้องเอิญ
อายุสองขวบครึ่งคนนี้นิสัยล่าเริงขี้เล่นชอบเต้นตามเวลาโทรทัศน์เขาเต้นอย่างเงี้ย
เขาจะเต้นทำท่ายึกยักยึกยักยึกยักตามภาษาเด็กของเขาอะ
ยายพิมรักเหรนทั้งสองคนดั่งแก้วตาและดวงใจหยาดเหงื่อแรงงานทุกหยดที่ยายพิมทำงานอย่างหนัก
ก็เพื่อหาเงินเลี้ยงดูเหรนทั้งสองถึงแม้ว่าตัวเองจะได้นอนเพียงวันละสี่ชั่วโมงก็ตาม
กิจวัตรประจำวันของยายก็จะต้องตื่นตีหนึ่งเพื่อไปจ่ายตลาด
เหรนสองคนก็จะนอนอยู่ข้างบนแล้วก็เราก็จะย่องลงไปข้างล่าง
เพื่อที่จะไปเปิดร้านแล้วก็เตรียมของไว้ขายตอนเช้าอะค่ะ
สักประมาณตีห้าก็จะขึ้นมารับคนโต
แต่งชุดอาบน้ำแล้วไปโรงเรียนตอนหกโมงเช้า
คนเล็กก็จะนอนอยู่ที่ร้านแล้วขายของไปด้วยเลี้ยงเขาไปด้วย
ขายหกโมงครึ่งถึงประมาณสักสิบโมงครึ่ง
ถ้าไม่หมดก็จะขายไปเรื่อยจนถึงบ่ายโมง
ถ้ามันไม่หมดจริงก็ถึงจะต้องเก็บร้าน
พอเก็บเสร็จก็เตรียมไปรับไอ้คนโตจากโรงเรียน
ยายก็พาเหรนสองคนนี้จ่ายตลาดด้วยเลย
พอกลับมาไอ้คนโตก็อาบน้ำพอทำเสร็จก็จะเตรียมของไว้ขาย
หลังจากนั้นก็ทำกับฟงกับข้าวให้เขากินสองคน
สามทุ่มก็เตรียมให้นอนถ้าไม่นอนก็นู่นสี่ทุ่ม
ก็ต้องบังคับให้นอนเพราะว่ายายจะต้องนอนไม่ไหว

การที่ต้องทำงานไปด้วยและต้องเลี้ยงเหรนวัยกำลังสนถึงสองคน
ยายพิมยอมรับว่าเหนื่อยมากแต่ก็เป็นความเหนื่อยที่เกิดมาจากใจที่มีแต่ความสุข
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่เหนื่อยจากการค้าขายมากกว่า
ยอดมันต่ำลงต่ำลงยิ่งยิ่งช่วงโควิดมาล็อตสองนี่ยิ่งยิ่งหนัก

เมื่อการค้าขายไม่เป็นอย่างที่หวัง สิ่งที่ยายพิมกลัวที่สุดก็คือ
ไม่มีเงินพาเหรนสาวคนเล็กน้องเอิญไปหาหมอ
เนื่องจากน้องเอิญมีโรคประจำตัวเป็นโรคทาลัสซีเมีย
ต้องเดินทางไปให้เลือดที่โรงพยาบาลทุกเดือน
ห่วงน้องเอิญเพราะว่าเขามีโรคประจำตัวเขาจะเป็นโรคเลือดเป็นโรคทาลัสซีเมีย
ถ้าไม่ให้เลือดอาการของเขาก็น่าจะซีดลงแบบเห็นได้ชัดเลย
ริมฝีปากนี่ก็จะซีดคือตัวเขาอะสีแบบไม่มีเลือดเลยอย่างเงี้ย
นั่นคืออาการที่แบบเกล็ดเลือดต่ำสุดจะต้องรีบไปหาหมอ
ถ้าไม่ให้นี่เขาก็ต้องตาย
บางครั้งนะบางทีเราไม่ได้สังเกตคิดว่าเด็กอะ
ง่วงนอนจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วไม่ใช่นั่นคือการหลับไปโดยการที่เลือดเขาต่ำอะ

ยายพิมคิดไว้อยู่ในใจเสมอว่า
เธอไม่พร้อมที่จะสูญเสียเหรนสาวคนเล็กไป
เพราะปมที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเธอเมื่ออดีตกว่ายี่สิบปีที่แล้ว
เธอเคยสูญเสียลูกสาวสุดที่รักไปเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์
ยายน่ะเคยสูญเสียลูกสาวไปตอนอายุสิบเจ็ด

ร้องไห้ตลอดไม่เคยมีวันไหนที่จะไม่ร้องไห้
พอมาถึงเหรนก็ยิ่งหนักอะก็ไม่อยากสูญเสียไป
อยากให้เขาโตขึ้นมาให้เราได้เห็นได้ชื่นใจ
นี่แหละค่ะเหลนสองคนที่เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนะจ๊ะ
มีพลังในการทำมาหากินค้าขายอยู่ทุกวันนี้
เพราะเขาเนี่ยได้กำลังใจตรงนี้แหละ
หนูรักทวดที่สุดเลยค่ะ
อยากได้เงินรางวัลก็เอามาใช้หนี้ส่วนที่เราเป็นหนี้ร้อยละยี่สิบต่อวันนะคะ
แล้วก็เอามาเก็บไว้กินไว้ทำทุนแล้วก็จะเอาไว้เลี้ยงเหลนสองคน
ไว้รักษาโรคเลือดให้เขาแล้วก็เก็บไว้ให้เขาเรียนหนังสือ
มาเอาใจช่วยยายพิมแม่ค้าขายแกงถุง
ผู้ที่จะวางตะหลิวและหันไปคว้าไมค์ขึ้นมาร้องเพลง
เพื่อความฝันที่จะทำเพื่อเหรนทั้งสองของเธอ
แม่ มาถึงสวัสดีคุณบุญชูเลยแสดงว่าได้ยุคกัน

ก็ดูจาก หน้าตาขอเรียกคุณพิมพ์เฉยๆก็พอนะครับไม่ต้องคุณยายแล้ว
แต่จริงแล้วเป็นคุณทวดเหรอคะคุณพิม

ที่นั่งอยู่ข้างล่างในวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ
มากับเหรนนะไม่ใช่หลานด้วยนะฮะ

น้องมายและน้องเอิญสวัสดีลูก สวัสดีครับ

งั้นรอบนี้จะให้คุณทวดชิมร้องก่อน

อนุญาตถามนะคะทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายอยู่ค่ะตอนนี้ ขายอะไรคะ

เห็นบอกว่า ขายอะไรก็ไม่ค่อย ได้ ขาดทุน
เห็นบอกว่าตลาดเหมือนป่าช้าเลยนะฮะ

งั้นจะไม่คุยกันเยอะเลยค่ะสำหรับคุณพิม

มารายการของเราต้องการเงินทุนเท่าไหร่
แล้วเอาไปใช้อะไรเพื่อเอาไปทำอะไร
อยากได้ทุนไปทำของขายนะคะ
ทุนทั้งหมดที่อยากได้ก็อยากได้หนึ่งล้านบาทแล้วค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของคุณพิม

อินโทรเพลงแรกค่ะ
ยากง่ายยังไงคะ

เหรอครับเคยร้องใช่ไหมครับเคยร้อง เคยร้องแต่มันนานแล้ว
มันนานมากวันนี้ต้องลื้อฟื้นแล้วนะฮะใช่
แต่ถ้าไม่มั่นใจไม่เป็นไรครับคุณพิมเรามีตัวช่วยให้นะครับ

ตลอดทั้งการชิงร้านของคุณพิมและน้องเพลงนะครับ
และในยกที่หนึ่งนี้ถ้าบอกว่ามันนานมาก
ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ดีกว่าค่ะ ไม่ใช้นะครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ให้เธอ แล้วทุกสิ่ง แม้ความสาวสด
เพลิดพริ้ง ที่หญิง หงหวงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลาย
แต่ยิ่งให้เธอ รักที่พึงจะได้ แทบไม่มี
ใจที่จริง ให้หญิง บ้า
ลับตาเธอพูดทากทางว่าฉันง่ายไปฝัน
ตัดเยื่อใยไมตรี ก็คนอย่างเธอ
หรือจะมาปราณี
อาจไม่มีวันเจอ
หรือคงมีใครที่งามล้ำละกว่า
เธอจึงชื่อช้า ไม่เคยมาปรนเปรอ
ใจ รักฉันเองที่มีภักดีต่อเธอเส
มา
แต่เธอช่างโหดร้ายเหลื
เกิน

น้ำตาร่วงริน ไหล เกลี

เหมือนดังกุหลาบแรกแย้ม
ถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิด
เพลิน ก่อนเดียง

สมน้ำหน้า เหลือเกิ
นพี่มัวเพล
น ทำเย
ขอบคุณ
มากค่ะ

ครับเพลงบทเรียนลา

หนึ่งล้านหรือเปล่านะครับในร้อง

อง หกโมงตรงนะครับ

นะครับสวัสดีครับ ฉันทูลให้เธอแล้วทุกสิ่ง

เรื่องเนื้อเพลงก็ไม่น่าเป็น
ปสรรคของคุณพิมในยกนี้

ของเราแล้วล่ะครับจะผ่านยกที่หนึ่งไปได้ทั้ง
คู่หรือไม่มาเอาใจช่วยน้องเพลง
กันต่อในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน
ครับผม น้องเพลง เรา คะ
ญญากันแล้วนะ ว่าเราจะไปถึง

ผู้ชมเป็นกำลังใจให้ยาย
กับหลานไปให้ถึงฝั่งฟ้านะ

ค่ะ สามพันบาท

ได้ว่าน่าเป็นห่วงสุดคนไหนคะเกิดอะไร

เม็ดเลือดแดงน้อย แล้วงี้

วงพ่อเจ้าขา

ร้องได้ให้ล้าน